ผ่านไปแล้วในศึกแรกกับคำถามสุดกวน

ที่ใช้ความรู้ใจและความใส่ใจ
ทำคะแนนนำไปก่อนหนึ่งหัวใจ

สุดท้าย

เอาละครับเปิดศึกหวานมันฉันคือเธอ
ในรอบนี้ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงนะครับ

อะไรนะ

กันต้องถามนิดนึงว่าเรื่องงานบ้าน

ดูแลเรื่องการที่จะใช้ให้ผมทำอะไรบ้าง
ก็จะเป็นคนกำกับดูแล
คนกำกับดูแลช่วยช่วยกันดูแลลูก

เราก็สงสารเมียซักมือในกะละมัง

ปีนขึ้นไปนั่งบนถังซักผ้า

ให้ชาวบ้านรู้ว่ามีตังค์

แต่ว่าผมก็คอยส่งอุปกรณ์ให้เขา

หลอดตะเกียบแบบม้วนใส่เกลียว

กลึกกลักกลึก กลักแบบนั้นแล้วทางนี้แหละครับคุณหน่อยครับ เรื่อง งานบ้านนี่เป็นยังไง อ้าว ครับผม ใช้ เมียใช้ถอนผมงอก มีไหมมีไหม งานบ้านนี่ใครเป็นคนดูแล ส่วนมากภรรยาผมก็จะเป็นคนใช้ เป็นคนใช้คุณ
ใช้ผมให้ผมไปใช้เขาอีกทีนึง

ผมเขาจะทำพวกกับข้าวกับปลา
ผมก็จะลดน้ำต้นไม้ให้อาหารปลา

เขาทำหมดเลยนะ ผม

เคยซื้อข้าวต้มให้คุณหมูทาน

ทีนี้เราก็ถามว่าทุกครั้งเนี่ยจะซื้ออะไรกินจะถามเมียว่า
เธอวันนี้ทานอะไรเขาบอกอะไรก็ได้
นี่ผมก็เลยนึกถึงว่าข้าวต้มเนี่ยมันย่อยง่ายไง
สบายมาซื้อข้าวต้มแก่ให้เขากินไปเขาถามว่า

เดินขึ้นบ้านเลย เขา เททิ้งถังขยะต่อหน้าผม เดินขึ้น บ้าน
แล้วเราเราทำ ไงเออ แล้วของเราเนี่ยผัดกะเพราไข่ดาวของโปรด
เราก็เห็นเมียไม่กินเราก็ทนไม่ได้ก็เททิ้งลงไป

เอาช้อนเอาเขี่ยกิน

ทีหลังอย่าไปทำอย่างนี้โทรถามเมียเมียบอกอะไรก็ได้
เราไปซื้อข้าวต้มให้เขาหาหาว่าเขาเป็นคนป่วย

เราก็ซื้อไอ้พวกหยวกกล้วยลำให้เขากิน
วันนี้นะฮะเรามาดูกันนะครับว่ารอบนี้นะครับ
ฝ่ายชายกับฝ่ายหญิงเวลามันสลับหน้าที่กันแล้วจะเป็นอย่างไร
เราให้ผู้หญิงได้เริ่มแข่งขันก่อน
เกมแรกของเราคือเก็บใจไว้ในลิ้นชัก

ฉันคือเธอ สลับหน้าที่ทำภารกิจให้เข้าใจหัวอกของคู่ของคุณ ในรอบ
จะเป็นทีของฝ่ายหญิงกับเรื่องแมนๆกับเกมเก็บใจไว้ในลิ้นชัก ฝ่ายหญิงของทั้งสองคู่จะต้องใช้เครื่องมือช่าง
ประแจปลดสลักน็อตในแต่ละชั้น เพื่อให้หัวใจตกลงมาถึงชั้นล่างสุด ฝ่ายหญิงคู่ใดทำได้เร็วที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะรับ
ไปเลยสองหัวใจ เยี่ยมฮะ กติกาง่ายนิดเดียวนะครับเราจะแข่งขันพร้อมๆกัน
พร้อมหรือยังครับ อะเตรียมตัวให้ดีนะครับทั้งสองฝ่ายช่วยภรรยาได้ใน พร้อมพร้อม
หยิบส่งหยิบส่งนะครับเอาให้ถูกนะครับว่าประแจตัวไหนเบอร์อะไรเตรียมตัวให้ดี พร้อมนะครับ และ
ตอนนี้ก็ถึงที่ของสาวๆ จะต้องออกมาฉายเดี่ยวโชว์ความแมน ประชันกันในศึกที่สองแล้วล่ะครับ เริ่มไปเลยส่งเลยครับหมุนหมุนหมุนหมุนหมุน
ไม่ตรงไม่ตรงอันนี้เล็กไป เริ่มแรก

เบอร์แล้วต้องเร่งมือกันหน่อยแล้วครับคุณหมู อันนี้หรือเปล่า หมุน ได้ปะ ด้านคุณปุ๊ลงไปแล้วครับโอ้โหเร็วมากทีเดียว
ใช้มือแล้วสบายครับ สบายพี่หมูปล่อยไปเรื่อยๆ
นี่ เอาให้หล่นหล่นมาแล้ว
แต่คุณหมูก็ตามมาติดๆเลยนะครับ

แม่สูสีกันจริงๆครับคู่นี้

เอาแล้วนะฝั่งนี้จะนำแล้วนะ
คุณปุ๊ก็นำไปอีกแล้วครับ
ด้านคุณหมูจะต้องเร่งมือหน่อยแล้วครับเนี่ย
หล่นยางหล่นยางอ้าวหล่นแล้ว
ทางด้านฝ่ายชายก็ให้กำลังใจกันอย่างเต็มที่
เอาละครับคุณปูนำไปแล้วนะฮะหนึ่งชั้น

ลงมาเสมอกันแล้วครับ
แม่ยังเหลืออีกช่องนะครับคุณปุ๊

จบลงไปแล้วกับเกมเก็บใจไว้ในลิ้นชัก
และก็เป็นทางด้านคุณปุ๊ที่โชว์ความแมน
เอาชนะไปได้ในเกมนี้
แล้วคุณจะหาว่าผมไม่ควรจะเตือน
คิดว่า มันหมดแล้วเมื่อกี้ อะไรอะยังไม่เสร็จ
เขาจบแล้ว ผ่านแล้วนี่เขายกมาได้แล้ว
ตะกี้ถ้าผมไม่ดักทางไว้ก่อนนี่คุณคุณปุ๊บเปิดตู้หยิบจริง ๆ นะ

ได้ยินเสียงพี่หมูหล่นหมูคิดว่าหมูหล่น เออ
มันยังไม่ใช่นะครับดังนั้นทีมนี้ชนะไปได้ไปสองหัวใจ
ตะกี้ยากไหมพี่หมู ยากไหมคะ ยากไหมเออช้า ใครช้า

ตาเธอไม่ดีหยิบมาผิด

เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนี้ฉันจะเคลียร์ให้

โอ้โห ใช้คำว่าโอ้โหเหรอ?

เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าฝ่ายชายจะมาแก้เกมยังไง
ฝ่ายชายทั้งสองบ้านนี้จะต้องมาแก้มือเพื่อพิชิตสามหัวใจของเรา
สนุกสนานแค่ไหนพลาดไม่ได้แน่นอน

และก็เป็นทางด้านคุณปุ๊ที่ได้เอาชนะไปในศึกนี้
ถึงคราวสามีจะต้องมาแก้มือแทนภรรยา
ในศึกแห่งศักดิ์ศรีของชายหนุ่มกัน

สวัสดีครับ